เฮียแตมนี่ก็วันนี้ก็งานเข้าอยู่เหมือนกันนะครับ
เฮียแตมที่บิ๊กโจ๊กเอ่ยถึงนะฮะ
แล้วก็มีการตรวจสอบข้อมูลกันว่าเอาตกลงแล้วก็คือ
ผู้ที่เป็นผู้ครอบครองบ้านนั่นแหละห้าหลังของบิ๊กโจ๊ก
ค่ะนะฮะสามหลังชื่อเฮียแตมอีกสองหลังชื่อภรรยาเฮียแตมนะครับ
คุณผู้ชมครับเฮียแตมทำความรู้จักกันหน่อยนะฮะ
เฮียแตมเป็นนักธุรกิจใหญ่อยู่ที่อุดรธานีนะครับชื่อจริงคือ
นายชินรัฐวัฒนกูล บ้าน ที่บิ๊กโจ๊กอยู่ที่ซอยวิภาวดีหกสิบเนี่ยนะครับ
สโมสรตำรวจนะฮะสามหลังเป็นชื่อของเฮียแตม
ที่เป็นชื่อผู้ครอบครองแบบนี้เลยนะฮะตามหน้าจอนะครับ
เลขที่เก้าทับหนึ่งสี่หก หนึ่งห้าเจ็ดและหนึ่งห้าแปดนะครับ
ส่วนอีกสองหลังจะเป็นชื่อเฮียแตมและภรรยาเป็นผู้ครอบครองร่วมกันนะฮะ
คือเลขที่เก้าทับหนึ่งสี่เจ็ดและหนึ่งสี่แปดนะฮะซึ่งจะอยู่ติดกันนะฮะ
บิ๊กโจ๊กก็จะพักอยู่สองหลังนี้นี่แหละนะฮะหนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งสี่แปดนะครับ
อีกหลังหนึ่งก็จะเป็นของคุณพ่อนะฮะอีกหลังหนึ่งก็อีกสองหลังก็จะเป็นที่เช่าให้ลูกน้องอยู่นะครับ
ค่ะโดยพบว่าเฮียแตมเนี่ยให้บิ๊กโจ๊กเช่าเนี่ย
เดือนละห้าหมื่นบาททั้งห้าหลังนะฮะรวมกันนะครับแต่ค่าส่วนกลางเนี่ยเฮียแตมจ่ายเอง
อืมอ่าปีหนึ่งค่าส่วนกลางทั้งห้าหลังก็หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาท ค่ะ
เพราะว่าเขาเป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับ บิ๊กโจ๊กเคยบอกว่าด้วยความเป็นญาติกันนะ
อยากจะจ่ายค่าเช่าแพงกว่านี้แต่ว่าเฮียแตมเขาไม่ยอม
ทีนี้เฮียแตมหรือว่านายชินรัฐวัฒนกูลคือใคร
แตมเป็นนักธุรกิจขนส่งนะครับอยู่ที่อุดรธานี
มีอยู่ สิบเจ็ด สาขาในพื้นที่ภาคอีสานและภาคกลางนะครับ
ปีสองห้าสองเจ็ดเนี่ยเฮียแตมเนี่ยมีธุรกิจจัดจำหน่ายเกลือก่อนในอุดรธานี
ก่อนที่ปี สองห้าสามศูนย์ นะฮะจะขยายธุรกิจนะครับ
มีรถขนส่งบรรทุกสินค้าประเภทเหมาคัน
ระหว่างอุดรธานีกรุงเทพ
แล้วก็รับธุรกิจขนส่งสินค้ามากรุงเทพด้วย
เฮียแตมเนี่ยจะเป็นผู้ที่รู้จักแล้วก็คุ้นเคยกับตำรวจ
ในพื้นที่ภูทรภาคสี่แล้วก็พื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะฮะ

ตั้งแต่นายตำรวจหรือว่าลงมาถึงตำรวจระดับเล็กเนี่ย
เป็นคนมีนิสัยไม่ถือตัวโอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือ
แต่ไม่ชอบเปิดเผยตัวตน ไม่ชอบออกสื่อ
แล้วธุรกิจก็ มีความเติบโตอย่างรวดเร็วนะฮะ
โดยเฉพาะในช่วง เจ็ดแปด ปีที่ผ่านมานะครับ
เวลาที่มี ตำรวจชั้นผู้ใหญ่เดินทางไปราชการในพื้นที่ภาคอีสานเนี่ย

เฮียแตมกับบิ๊กโจ๊กตามข้อมูลบอกว่ารู้จักกันมานานมากแล้ว
ถึงขั้นสนิทสนมรักใคร่เนี่ยเหมือนญาติพี่น้องกันเลยทีเดียว
ไปไหนก็ทำมงทำบุญด้วยกันตลอดนะครับ
โดยเฉพาะช่วงที่บิ๊กโจ๊กเจอมรสุมชีวิต
ตอนที่ถูกคำสั่งให้ไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

หลายคนก็มองว่าอู้สงสัยจะขาลงของบิ๊กโจ๊กซะแล้ว
เขาบอกว่าช่วงนั้นคือช่วงรุ่งริ่งคงแบบยากแล้วล่ะ
ขาดจากตำแหน่งในสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาเลย
ตอนนั้นเป็นพลตำรวจโทถูกไหมคะ เพื่อนที่คบหาลูกน้องลูกน้อง
บางคนหายหน้าเลยแต่เฮียแตมไม่เคยหาย เฮียแตมยังเหมือนเดิมนี่ฮะ
ถ้าเราย้อนไปฟังการให้สัมภาษณ์ของบิ๊กโจ๊กนะครับเมื่อวานนี้นะฮะ
วันที่ถูกค้นบ้านบอกว่าบ้านทั้งห้าหลังที่ตำรวจมาค้นเนี่ย
มีญาติ ที่มีชื่อเป็นเจ้าของบ้าน บิ๊กโจ๊กเป็นชาวสงขลา
เราก็เอ๊ะตกลงแล้วบิ๊กโจ๊กญาติท่านก็อาจจะเป็นญาติพี่น้องเครือญาตินี่แหละ ค่ะ
แต่ล่าสุดวันนี้บิ๊กโจ๊กบอกว่าที่บอกเป็นญาติก็คือเฮียแตม
คือรู้จักกันมานานแบบเป็น ยี่สิบสามสิบ ปีจนรักใคร่สนิทสนมเหมือนญาติพี่น้องนะครับ
แล้วก็เคยให้การกับปปชไว้ตั้งแต่เมื่อสิบปีก่อนแล้วด้วยซ้ำ
ว่าบ้านทั้งหมดเนี่ยเป็นชื่อของเฮียแตมนะซึ่งเฮียแตมทำธุรกิจถูกต้อง
ตามกฎหมายอยู่ที่อุดรธานี คนละนามสกุลกันแต่ว่ารักใคร่กันมาก
นะครับ ห้าหลังที่เข้าค้นเมื่อเช้าในเป็นชื่อใครครับท่านครับ

กลางอะครับ นะ คนหลังนั้นเลยไหมครับท่าน

เป็นญาติผมเอง เป็นคนเจ้าของบ้าน

เฮียแตมเนี่ยเขาก็เคยไปให้การ
ที่ปปชไว้ตั้งเป็นสิบปีแล้ว

บ้านทั้งหมดเป็นชื่อเฮียแตมทั้งหมด

นะเขาทำธุรกิจถูกกฎหมายอยู่ที่อุดร
ไม่ไม่เป็นเป็นญาติไม่ใช่นามสกุลเดียวกัน
เฮียแตมนี่ถูกจับตามองจากสังคมนะครับ
ว่าเอ๊ะแล้วตกลงเข้ามาเกี่ยวข้องกับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในการค้นบ้านบิ๊กโจ๊กอย่างไรนะฮะ

โอ้โหเขา รู้จักบิ๊กโจ๊กมา ดูแลกันมาช่วยเหลือกันมาตั้งแต่

เรื่อยมาถึงปัจจุบันเป็นพลตำรวจเอกเป็นรองพตร.
ทุกครั้งที่บิ๊กโจ๊กไปราชการในพื้นที่อุดรธานีหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง
ก็จะไปหาเฮียแตมกันอยู่เสมอนี่นะฮะเจอเจอกันอยู่เสมอนะครับ
แล้วก็มีตำรวจยศ พันธบทเอกชื่ออักษรย่อจอจาน
จะคอยเป็นคนประสานงานดูแลนะฮะ
แต่ว่าไม่เกี่ยวข้องไม่ได้มีชื่ออะไรในการออกหมายจับแปดนายนะฮะ
เนื่องจากไม่มีเส้นทางการเงินเนี่ยเชื่อมโยงไปถึงอะไร
บ้านทั้งห้าหลังเนี่ยเฮียแตมก็ซื้อเอาไว้ที่กรุงเทพเพื่อปล่อยเช่าอยู่แล้ว ค่ะ
ไม่ได้ซื้อเพื่ออยู่อาศัยอยู่แล้วนะฮะ
ไม่ได้มาอยู่เลยนะฮะแล้วก็ให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยบิ๊กโจ๊กเนี่ยเช่ามานานมากนะครับ
แหล่งข่าวเปิดเผยว่ายังมีข้อมูลการจ่ายเงินค่าส่วนกลางของบ้านทั้งห้าหลังนะครับ
เป็นการจ่ายล่วงหน้านะฮะตั้งแต่กรกฎาคมหกหกถึงมิถุนายนหกเจ็ด
เฮียแตมเนี่ยโอนเงินเข้ามา จ่ายให้เป็นบ้านพักหลังของบิ๊กโจ๊กที่อาศัยอยู่สองหลัง
เลขที่เก้าทับหนึ่งสี่เจ็ดกับหนึ่งสี่แปดเนี่ยค่าส่วนกลางรวมกัน
บ้านหลังอื่นจ่ายค่าส่วนกลางหลังละ สองหมื่นหกถึงสองหมื่นเจ็ดนะครับ
รวมค่าส่วนกลางทั้งห้าหลังเอาเป็นว่าปีหนึ่งก็แสนสี่หมื่นกว่าบาท
บางทีมันนับตารางเมตรด้วยใช่ไหมค่าส่วนกลางแต่ละหลังมันก็อาจจะไม่เท่ากันนะฮะ
ส่วนการขอใช้ไฟของบ้านทั้งห้าหลังนะครับเป็นชื่อเฮียแตมทั้งหมดนะครับเป็นผู้ขอใช้ไฟนะฮะ
ชุดสืบสวนของ พี ซี ที จะไปตรวจสอบที่มาของเงินที่เอามาซื้อบ้านทั้งห้าหลังว่าเป็นเงินที่
ได้มาอย่างถูกต้องหรือไม่ทำไมถึงให้บุคคลอื่นมาพักอาศัยทั้งห้าหลังแล้วจะยื่น
ปปชขอตรวจสอบบัญชีทรัพย์สินของบิ๊กโจ๊กว่าเข้าข่ายการรับของรับเงินเกินสาม
บาทจากบุคคลอื่นหรือไม่ซึ่งตามกฎหมายแล้วเนี่ยถ้าเกิน สามพัน ต้องแจ้งผู้บังคับบัญชาทราบ
ภายในสามสิบวันหากฝ่าฝืนมีโทษจำคุกสามปีปรับ หกหมื่น บาทแล้วหลังจากนี้ชุดสืบสวน
ของ พี ซี ที ก็จะ เรียกเฮียแตมกับภรรยามาให้ข้อมูลเรื่องการครอบครองบ้านห้าหลังแล้วก็
ให้บิ๊กโจ๊กเช่าด้วย แต่บิ๊กโจ๊กบอกมีสัญญาเช่าใช่ไหม ก็ต้องรอฟังกันต่อไปนะฮะท่านผู้ชม ค่ะ อืม
ครับความจริงวันนี้เราก็ ติดต่อไปยังเฮียแตมนะฮะหลังจากมีเรื่องราวมีชื่อของเฮียแตม
ออกมานะครับ นักข่าวเราก็โทรไปหา ที่อุดรธานีเราไปหาไม่เจอนะฮะเฮียแตมก็ยอมรับว่า
เป็นบ้านของตัวเฮียแตมจริงนะฮะให้บิ๊กโจ๊กเป็นผู้เช่าจริง ส่วนเรื่องอื่นยังไม่สะดวก

นาทีได้ไหม ขอโทษมากๆครับต้องกราบขอโทษมากๆครับ
ที่บิ๊กโจ๊กอยู่นั่นคือของพี่ใช่ไหมครับเขาเช่าจริงไหมครับ
เราก็ลองลงพื้นที่ไปตามทะเบียนราชของเฮียแตมนะ
ทะเบียนราชนี่อยู่พุทธมนตรสายสอง
นี่นะฮะเขตคลองทวีวัฒนากรุงเทพ

เจ้าของบริษัทเขาบอกว่ายังไงนะ
เขาบอกว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของเฮียแตม
แต่ปัจจุบันเนี่ยเขามาเช่าเปิดบริษัทขนส่งสินค้าอยู่
ใช่ค่ะ แล้วเขาก็
แล้วเค้าก็เป็นคู่ค้ากับเฮียแตม
จุบันเนี่ยเฮียแตมอยู่อุดรซะเป็นส่วนใหญ่เพราะต้องดูแลบริษัทขนส่งสำนักงานใหญ่ ครับ
แต่ถ้าถามเขาเขาไม่รู้นะความสัมพันธ์ระหว่างเฮียแตมกับบิ๊กโจ๊กจะสนิทกันเป็นญาติกันหรืออะไร
เพราะว่าไม่ได้ยุ่งเรื่องส่วนตัวเป็นคู่ร่วมค้าอย่างเดียว
เราไม่เจอที่นี่ก็ต้องไปที่อุดรนะสิ
เป็นยังไงไปที่อุดรบริษัทขนส่งของเฮียแตมที่อุดรธานี
ไม่เจอตัวค่ะพี่อุ๋ยครับไม่เจอตัวเฮียแตมนะแต่ได้ข้อมูลจากรอปภกับคนดูแล
บอกอ๋อเฮียแตมไม่อยู่แล้วก็ไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นเลย
ก็เลยไปสอบถามนักธุรกิจในพื้นที่ค่ะ
เขาบอกเฮียแตมนี่ถือเป็นคนที่คนในพื้นที่เขานับถือนะ
ทั้งความอาวุโสมีบารมีแล้วก็รู้จักกับตำรวจอะ
เท่าที่รู้เฮียแตมกับบิ๊กโจ๊กเนี่ยไม่ใช่ญาติแท้กัน
แต่ว่านับถือกันเหมือนพี่น้อง
และเฮียแตมก็ดูแลบิ๊กโจ๊กมาตั้งแต่รับราชการสมัยหนุ่มๆแล้ว
เห็นบอกว่าตั้งแต่สมัยยังเป็นยศร้อยตำรวจเอกค่ะ
จนถึงปัจจุบันเพราะฉะนั้นการที่จะให้บ้านให้เช่าบ้านอยู่อาศัยอะไรเนี่ย
ก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไร
ที่เป็นนับถือกันรักกันเสมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าค่ะ แต่ว่าพี่แต๋มเนี่ยไม่ไม่ไม่ใช่ญาติของของของบิ๊กโจ๊กอะค่ะ เอาแล้วทำไมบิ๊กโจ๊กเขาถึงมาบอกว่าเป็นญาติล่ะครับเจ๊ ก็อาจจะ เอ่อรักกันชอบพอแล้วก็คบหากันมานานนะคะ
เพราะว่าพี่แตมแกก็ดูแลพี่โจ๊กตั้งแต่สมัยพี่โจ๊กยังเป็นนายตำรวจหนุ่มๆอยู่อะค่ะ
ของการที่จะเอื้อเฟื้อให้เช่าบ้านอยู่หรือซื้อบ้านให้กัน
หรือจะจะใช้จะใช้ชื่อเป็นเจ้าของบ้าน
ที่จับนี่ก็ก็ถือว่าเป็นพ่อค้าใหญ่
ในจังหวัดนะคะก็ก็มีผู้คนนับหน้าถือตาพี่แตมก็เยอะอยู่อะค่ะ
ก็เยอะอยู่รวมถึงตำรวจด้วยไหมครับเจ๊
ก็ก็รวมถึงก็มีทั้งข้าราชการทั้งหลายฝ่าย ท่านผู้ชมฮะ
ท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะ
นี่บิ๊กโจ๊กช่วงเย็นเพิ่งออกมาให้สัมภาษณ์อีกรอบนึง

คืออย่างภาพนี้จะเห็นเลยว่าเขาก็มักจะไปทำบุญด้วยกัน
พอไปไล่ย้อนดูปรากฏว่าภาพที่เห็นบิ๊กโจ๊กกับเฮียแตมอยู่ด้วยกัน
มักจะเป็นภาพตามสถานที่ทำบุญนะคะ
บิ๊กโจ๊กกับภรรยาแล้วก็ตำรวจหลายนายในอุดรธานีนะคะทุกคนสวมชุดไพรเวทมากับ บิ๊กโจ๊กเนี่ยมากราบสักการะหลวงพ่อนาคที่มีชื่อเสียงในเรื่องประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน
สอบเข้ารับราชการค้าขาย แล้วก็มีการเข้าไปกราบสักการะพระพุทธนรสีมหามุนี พระประธานในอุโบสถ
ภาพนี้เนี่ย ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมานี้เองค่ะ สิบโมงครึ่ง ครับ
ก่อนที่ช่วงเช้า ยี่สิบห้า กันยายน ตำรวจหน่วยคอมมานโดจะนำกำลังบุกค้นบ้านบิ๊กโจ๊กจนเป็นข่าวดัง นี่วันเดียวเองนะคะเนี่ย
เราก็เลยส่งนักข่าวลงไปตรวจสอบที่วัดนี้นะคะได้พบกับพระประดิษฐ์วรปัญโยพระลูกวัดค่ะ
เป็นคนที่เปิดประตูอุโบสถให้บิ๊กโจ๊กและคณะเข้ากราบศักระหลวงพ่อนาคแล้วก็พระพุทธนรสีมหามุนี
พระประดิษฐ์บอกว่าวัดเนี่ยได้รับการประสานจากตำรวจอุดรธานี
ว่าบิ๊กโจ๊กจะเดินทางมากราบศักระหลวงพ่อนาคและพระประธานในอุโบสถ
ก็เลยได้รับมอบหมายให้มาดูแลความเรียบร้อยในอุโบสถ
พอถึงเวลาก็พบรถตำรวจขับนำรถตู้มาจอดในวัด
บิ๊กโจ๊กพร้อมคณะก็ลงมากราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอกราบสักการะเสร็จก็เดินทางกลับทันทีค่ะ
พอลองตรวจสอบย้อนหลังไปดูนะคะปรากฏว่ายี่สิบเก้าพฤษภาคมปีหกหนึ่งนู่นนะคะ
สมัยที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยยังเป็นยศพลตำรวจตรีอยู่
เคยนำข้าราชการแล้วก็ตัวเฮียแตมไปร่วมทำบุญในวันวิสาขบูชา
แล้วก็ร่วมหล่อพระพุทธรูปทองคำบรรจุไว้ในพุทธมหาเจดีย์หลวงตามหาบัวยานสัมปันโนที่วัดภูผาแดงในอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะ
ภาพนี้ค่ะ แล้วก็ไปที่สกลนครทำพิธีถวายศาลาอเนกประสงค์ ที่วัดป่าศรีพนมประชาคม ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร
ก็มีคณะสงฆ์วัดป่าศรีพนมประชาคม ขอให้บุญใหญ่ถวายศาลาอเนกประสงค์ครั้งนี้สำเร็จเป็นความรุ่งเรืองด้วยนะคะ
ถามถึงความสัมพันธ์ของสองคนนี้เนี่ยเห็นบอกว่าก็จะรู้จักคุ้นเคยกับตำรวจใหญ่ในตำรวจภูธรภาคสี่ตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีทั้งระดับใหญ่และเล็ก
เพราะเป็นคนติดดินไม่ถือตัวอบอ้อมอารีชอบช่วยเหลือแต่ไม่ชอบออกสื่อ สนิทกับบิ๊กโจ๊กมานานแล้ว
ก็อย่างที่พี่อุ๋ยเล่าไปว่าช่วงที่บิ๊กโจ๊กเจอมรสุมชีวิตอะที่โดนย้ายไปประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ใครจะหายไปแต่เฮียแตมยังคงอยู่ที่เดิมเสมอนะคะ ครับ